นี่ก็เป็นอุบัติเหตุนะคะแต่มันเป็นอุบัติเหตุที่สืบเนื่องมาจากความเมาด้วย
คนนองด้วยครับคือคนที่เขาไม่รู้เรื่องที่เขานั่งกันอยู่ริมทางกินอาหารซื้อของกันอยู่เนี่ย
อยู่ดีก็ถูกรถกระบะคันนี้พุ่งมาชนเสยจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ที่เชียงใหม่ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่เสยพุ่งเข้าไปแบบนี้
คือที่แรกเหมือนกับว่าหักไปทางซ้าย
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือเลี้ยวออกมา

เลี้ยวออกมาแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวรอดูจังหวะนะคะ

ดีอยู่ดีเนี่ยมีเอ็นเอ็นนิดหน่อย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากทาง
เข้าร้านอาหารเรือนแพรอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วตรงนั้นเนี่ยคนไปซื้ออาหาร
คนนั่งกินอาหารกันอยู่เพียบเลยค่ะ
จนเขาได้รับบาดเจ็บกันเนี่ยค่ะ กู้ภัยก็มีการ ครับ
ปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะบาดเจ็บไปห้าราย
เป็นผู้ชายสามผู้หญิงสองรถต้นเหตุก็คือรถกระบะวีโก้สีบรอนเทา
ทะเบียนผอพึ่งลอลิงหนึ่งสี่เก้าศูนย์เชียงใหม่ คือหน้ารถเนี่ยค่ะ
พุ่งเข้าไปในร้านขายอาหารนะคะแบบนี้นะคะรถไปคาอยู่แบบนี้
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์เห็นไหมคะรถจักรยานยนต์ก็ล้มอื้อหือ
ชนรถเข็นขายโรตี ร้านขายสุกี้ นี่เขาพังหมดเลย โอ้โห
คนขับรถกระบะเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมาอายุประมาณสามสิบห้าปี
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะก็รอมอบตัวกับตำรวจนะคะคนนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายเขาเองก็ยอมรับว่าผมเมา และนอกจากเมาแล้ว อืม
ผมก็แข่งมากับกระบะอีกคันหนึ่งทั้งเมาทั้งแข่งกับรถกระบะอีกคันนึง
่งหน้าเข้าเมืองเชียงใหม่พอมาถึงจุดตรงเนี้ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยค่ะ รถมันจะใส่สายนิดนึง ครับ
เขาบอกว่าเขาโอ้โหคุมพวงมาลัยไม่อยู่จริงจริงอืม
มันเลยนู่นเลยพุ่งเข้าไปชนร้านอาหารที่อยู่ริมทาง ตำรวจนำตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวนที่สภ.สันกำแพงนะคะ
แล้วก็จะต้องเชิญตัวผู้เสียหายมาพูดคุยตกลงเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายกับคนขับรถกระบะ
ครับและล่าสุดคนขับรถกระบะก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราอีกรอบหนึ่ง นี่วันนี้นะฮะ
วันนี้บอกว่า ผมไม่ได้แข่งกับใคร ทำไมฮะ อ้าว
เมื่อวานนี้ตอนตอนอยู่ในจุดเกิดเหตุบอกว่าผมเมาแล้วผมแข่งกับกระบะอีกคันนึง
แต่วันนี้บอกว่าผมไม่ได้แข่งกับใคร
แต่ระหว่างที่ขับรถออกมาจากซอยบ้านหลับในอ่าหลับใน
รถก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนร้านอาหารที่อยู่ริมทางจนมีคนเจ็บและทรัพย์สินเสียหายครับ
ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคนเจ็บหรือว่าร้านค้าที่ได้รับความเสียหาย
พยาบาลแล้วสี่รายนะคะยังเหลืออีกหนึ่งรายที่ต้องนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการอีกสักระยะหนึ่งค่ะ

ว่าเมาไม่เมาแอลกอฮอลในร่างกายอะไรพวกนี้
ตรวจเลือดก็ได้ถ้าเป่าแอลกอฮอล์ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมครับ